พาคุณผู้ชมไปดูภาพนาทีมระทึก
เป็นนาทีชีวิตของผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งที่คลอดลูกมาแบบไม่ทันตั้งตัว

แล้วชาวบ้านเขาไปเห็นทำยังไงดีล่ะ
ใกล้มันมีคลินิกรักษาสัตว์อยู่

วิ่งไปตามหมอหมอหมอไปทำคลอดให้หน่อย

นาทีนี้อะไรก็ได้ที่เป็นหมอช่วยหน่อย

ดค่ะ ไอ้ไอ้ลูกเล็ก ๆ ได้ใช่ไหม ใช่ที่ดูดอะไรก็ได้ค่ะ หมอไปที่ร้านได้ไหมคะ เดี๋ยวนะ จ้ะจ้ะจ้ะไป ยอมยอมเอาลูกยางเอาลูกยางที่ไหน ลูกยางได้แล้ว ได้แล้วน้ำร้อนแล้วครับ หนูก็ไม่รู้ทำไงมาน้องก็ไม่ร้องอะ
โอ้โห คือเป็นจังหวะที่ต้อง

คือต้องเป่าจมูกให้เด็กร้อง
เพื่อเอาไอ้พวกน้ำคร่ำหรือว่าอะไรก็ตาม
พยายามเขย่าให้เด็กนั้นมีชีพจรคือ
แล้วสุดท้ายปลอดภัยนะ
มากเลยนะ อันนี้เป็นคลินิกรักษาสัตว์นะ
นะฮะเพราะว่าเขาอุ้มกันพาเข้าไปต่อในคลินิกนะครับ
คือเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหคนถ่ายเองก็ลุ้นระทึก
เราดูเองเราก็ลุ้นระทึกไปตามกัน

เขากำลังจะพาหมาเขาไปหาคุณหมอมนต์เพื่อรักษา
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวฟังว่าตอนนั้นเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาวิ่งกระหืดกระหอบมาที่คลินิกรักษาสัตว์ที่เขาอยู่เนี่ย
และตะโกนบอกว่าหมอครับหมอครับช่วยไปทำคลอดให้หน่อย
มีผู้หญิงเนี่ยคลอดลูกอยู่กลางซอย
หมอต้องไปนะครับถ้าไม่ไปเด็กตายแน่เลยเพราะเด็กนิ่งไปแล้ว
ได้ยินแบบนี้หมอรีบพุ่งตัวออกไปเลย
พุ่งเลยคือหมาเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปทำคลอดไปดูเด็กก่อนนะฮะ
จากนั้นคุณหมอมนต์ก็รีบวิ่งไปดูเด็กทันทีอยู่กลางซอย
เหตุการณ์ตอนนั้นมันวิกฤตมากคุณผู้ชมเพราะว่าคือเช็คเบื้องต้นเนี่ย
เด็กไม่มีเสียงร้องเลยนิ่งไปแล้วนะแล้วก็ไม่หายใจแล้วตัวเขียวแล้ว
สัตวแพทย์หญิงก็เลยรีบนำเด็กทารกกลับมาที่คลินิกรักษาสัตว์ก่อน
เพราะว่ามีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอยู่บ้างต่างนานาที่เครื่องดูดต่างเนี่ยนะ
ที่เห็นไปแม้ว่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับรักษาสัตว์ก็ตาม
แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ใหม่แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ
พอถึงคลินิกคุณหมอมนต์ก็รีบดูดของเหลวออกจากคอและจมูกของเด็กทารก
รายนี้เพื่อเปิดหลอดลมให้เด็กนั้นหายใจได้
หลังจากนั้นก็นำออกซิเจนช่วยให้เด็กนั้นหายใจ
พยายามกระตุ้นพยายามเขย่าให้เด็กนั้นตื่นขึ้นมา
จนกระทั่งมีกู้ภัยมาช่วยอีกแรงหนึ่ง
แล้วสุดท้ายคุณผู้ชมเด็กเริ่มหายใจกลับขึ้นมาครับ
แล้วก็มีเสียงร้องแบบแวะเป็นเด็กทารกแรกเกิดขึ้นมา
ท่ามกลางความดีใจของทุกคนนะฮะ
สำหรับหมอมนต์ทุกคนก็อยากรู้ว่าหมออยู่ที่ไหนนะฮะ
คลินิกรักษาสัตว์ชื่อว่าคลินิกหมอมนรักสัตว
อยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้น้องคนนี้ก็ปลอดภัยคุณแม่ก็ปลอดภัย